ดูเหตุการณ์ความรุนแรงกันบ้างฮะที่อุบลราชธานี
สาวเสิร์ฟร้านหมูกระทะนะฮะถูกสาวรุ่นน้อง
ซึ่งร่วมมือกับสาวประเภทสองรุมทำร้ายเธอ
เตะทั้งต่อยทั้งตบนะฮะจนเธอนั้นสลบคาที่เลย
สาเหตุมาจากอีกฝ่ายคิดว่าสาวเสิร์ฟหรือว่าผู้บาดเจ็บคนนี้

เธอก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลว่า
โอ้โหหน้าตาบวมปูดเลยปากเจอเลย
แล้วก็มีร่องรอยของการถูกทำร้ายนะครับ
ผู้เสียหายคนนี้ก็คือนางสาวพรนามสมมุติอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ
เข้าแจ้งความไว้ที่สพเมืองอุบลรัชธานี
บอกว่าถูกคู่กรณีคือนางสาวลีนามสมมุติเหมือนกัน
แต่อายุแค่สิบเจ็ดปีเองพากลุ่มเพื่อนสาวประเภทสอง

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณลานจอดรถย่านแหล่งบันเทิง
เหตุเกิดขึ้นในวันที่ สาม สิงหาคมช่วงกลางคืนครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่เธอเลิกงาน
เพราะว่าเธอเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารที่ร้านหมูกระทะ

ไปเที่ยวดื่มกินต่อที่ร้านเช็คอิน

มีผู้ชายวัยรุ่นเข้ามาตีสนิท
มาชวนคุยเธอมาชนเหล้ากับเธอ
ทีนี้ครับเธอก็ไม่คิดอะไร
เธอก็คุยด้วยก็คุยชนแก้วก็ชน
แต่นางสาวลีซึ่งเป็นอดีตแฟนสาวของหนุ่มวัยรุ่น
คนที่มาชนแก้วกับนางสาวพรเนี่ย

นางสาวพรผู้บาดเจ็บเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยออกจากร้านดีกว่า
ออกจากร้านแรกแล้วก็ไปนั่งดื่มกินกันต่อ

อยู่ห่างไปประมาณแค่ห้าสิบเมตร
ระหว่างที่นั่งดื่มกินได้เพียงพักเดียวเท่านั้นเองล่ะครับ
นางสาวลีซึ่งเป็นคู่กรณีที่โอ้ไม่ถูกคอกันที่ร้านเดิมเนี่ยนะฮะ
ก็เดินเข้ามาเรียกเธอให้ออกไปคุยไปเคลียร์กันที่ลานจอดรถ
เธอก็เดินไปเพื่อจะคุยจะปรับความเข้าใจกัน
แต่คุยกันได้นิดเดียวเอง
นางสาวลีและกลุ่มเพื่อนสาวประเภท๒
ที่เป็นเธอบอกว่าเป็นเด็กแว้นนะนะประมาณสิบกว่าคนเนี่ย
เข้ามารุมเข้ามาตบตีแล้วก็เตะเธอจนสลบ
หลังมือของเธอฉีกขาดยาวสามเซนติเมตร
ใบหน้าริมฝีปากแขนมีรอยบวมช้ำ
เพื่อนของเธอก็พาไปโรงพยาบาลแล้วก็ต้องนอนพักดูอาการหนึ่งคืนนะครับ
นางสาวพรยืนยันนะครับว่าก่อนถูกทำร้ายเนี่ย
ไม่เคยรู้จักกับกลุ่มของนางสาวลีมาก่อน
แต่ทราบภายหลังว่ากลุ่มวัยรุ่นชายที่มาตีสนิทเธอ
ที่มาชวนคุยแล้วก็มา ชนแก้วกับเธอนั่นน่ะ
เป็นอดีตแฟนเก่าของนางสาวลี
น่าจะทำให้นางสาวลีเกิดความหึงหวง
ก่อนจะนำพวกมารุมทำร้ายเธอนะครับ
ซึ่งเธอบอกว่าก็จะไม่ยอมความเหมือนกัน
ตำรวจได้นัดให้นางสาวพรผู้เสียหายผู้บาดเจ็บ

เพื่อใช้ประกอบสำนวนการสอบสวน
ติดตามจับกลุ่มตัวนางสาวลีและกลุ่มเพื่อน
ในข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยนะครับ